ภูบ่อบิดอยู่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันเลยค่ะ ที่ภูบ่อบิดจังหวัดเลยนั่นแหละ
ที่อื่นนะฝนเขาตกใช่ไหม แต่ที่เนี่ยเขาหนาวก่อนใครเพื่อนเลยนะ ครับ อ๋อ
แล้วบรรยากาศนี่โอ้โหเหมือนกับแบบเป็นทะเลหมอกมาโอบล้อมคุณผู้ชม
นี่ดูสิคะบรรยากาศการเปิดงาน คือ ใช่ค่ะ ตัด ริบบิ้นเปิดงานนะ
เขาเปิดเป็นโครงการพัฒนาระบบโลจิสติกเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์
ที่ภูบ่อบิดค่ะเขามีชื่อเก๋ๆนะ
เที่ยวเลยเลยมาภูบ่อบิต
แล้วภูบ่อบิต เนี่ยก็อยู่ ใกล้กับตัวเมืองที่จังหวัดเลยค่ะ มาแล้วสสจ
เป็นภูเขาสูงสักประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตร
จากระดับน้ำทะเลแล้วก็ดูสิคุณเห็นไหม
ทางขึ้นมันก็จะเป็นป่าเขียวขจีอุดมสมบูรณ์แบบนี้

เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในพื้นที่จังหวัด
แล้วยิ่งช่วงเช้านะถ้าไปคุณจะเห็นทะเลหมอกแบบนี้

แล้วมันจะมีแสงแรกของวันเป็นแสงจากดวงอาทิตย์

ส่วนตอนบ่ายเนี่ยก็จะเห็นวิวสวยๆของตัวเมืองจังหวัดเลย
ถ้าเกิดอยู่ไปถึงตอนเย็นตอนเย็นก็ได้ชมพระอาทิตย์ตก
แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยอยู่ถึงค่ำเลยได้ไหม
ได้จะได้เห็นแสงไฟแบบวิบวับวิบวับของจังหวัดเลย
ก็คือเป็นวิวของจังหวัดยามค่ำคืนนี่แหละค่ะ
ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่โอ้โหทุกช่วงเวลามีเสน่ห์มากๆ

อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวไปได้เลยที่นี่ค่ะ

เลย ภูบ่อบิดจังหวัดเลย เออ